คุณตาคุณตาอยากซื้อมะพร้าวอะ

นี่ไงพอเข้าห้องน้ำปั๊บ
สิ่งที่บ้านตาหาย ไปเนี่ยนะครับ
เงินสดสามหมื่น ทองสี่บาท มาก่อเหตุใช้วิธีแบบนี้ค่ะ อ่าฮะ ครับอ้าว
เห็นไหมสองคนที่ขี่ซ้อนท้ายกันมาเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะคะ
ไปก่อเหตุขโมยของในบ้านพักริมทางแล้วก็ได้ทรัพย์สินไป
ทองสี่บาทเงินสดสามหมื่นกว่า
เนี่ยเหตุการณ์นี้สงสารสงสารคุณตาคุณยายอยู่กันตายายอะ
คุณตารุ่งคุณตารุ่งวัชนาศอายุเจ็ดสิบหกปี
อยู่ที่หนองหานของอุดรตารุ่งอะนะเล่าให้กับนักข่าวฟังบอกโอ้ย
เนี่ยมันเกิดเหตุกลางวันเลยเนี่ยข่าวเที่ยงไทยรัฐมาพอดีเลย
เวลานี้แปดกันยาเมื่อตอนเที่ยงตอนนั้นตาอยู่บ้านคนเดียว
แล้วผู้หญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มามาหาตาที่แคร่นั่ง
ตานั่งแคร่อยู่หลังบ้านไงผู้หญิงก็มาออกอุบายแหละ
จ๋าขอซื้อมะพร้าวหน่อยสิตาบอกไปว่าไม่มี
แต่ว่าผู้หญิงทั้งสองคนก็ขยันขยอนี่ไงก็เห็นลูกมะพร้าวหลังบ้านอยากได้
ทีนี้ฝั่งตาเองตาก็บอกโอ๊ยไปเก็บให้ไม่ไหวหรอก
ผู้หญิงอาสาบอกว่าเดี๋ยวไปเก็บให้เองเอามะพร้าวเนี่ยมาเรียงเรียงเรียง Table
สักพักหนึ่งอีกคนที่มาด้วยกันก็แบ่งหน้าที่กันดีค่ะ
บอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยขนาดตาชี้บอกให้ไปเข้าข้างนอกแล้วนะ
มีการบอกด้วยนั่งยองไม่ไหวขอนั่งชักโครกได้ไหมขอนั่งในบ้านได้ไหม
คุณตาบอกว่าผู้หญิงที่มาสองคนลักษณะแบบว่าคนหนึ่งแก่กว่าคนหนึ่งเด็กกว่า
ไม่รู้ว่าเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่านะ อืมแต่ทีนี้ท้ายที่สุดเนี่ยดูสิ
ตาก็ต้องมาเปิดประตูห้องน้ำเอากุญแจไขแล้วก็ให้เข้าไปนั่งชักโครกในบ้านนะคะ
ทีนี้ตาเองก็กลับมาหน้าบ้านมานับมะพร้าวจะขายใช่ไหม
หญิงคนที่ซื้อมะพร้าวก็ชวนตาคุยไปเรื่อยเลยแต่อีกคนนึงที่เข้าไปในห้องน้ำ
มันไปกวาดหมดแล้วคุณ หญิงอายุเยอะกว่านะนั่งหลอกล่อคุยกับคุณตาตา
ตามีเมียไหมมีลูกมีหลานไหมตาอยู่ยังไงอยู่กับใคร
มะพร้าวเนี่ยดีจังเลยชวนคุณไปเรื่อยขณะที่หญิงที่เด็กกว่าก็น่าจะเป็นลูกเนี่ย
เข้าไปอยู่ในบ้าน ปวดหนักเหรอคะอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้ โอ้โห
ออกมาจากตัวบ้านปั๊บเสร็จแล้วปุ๊บสังเกตแล้วแหละเอ๊ะประตูห้องนอนของยายเปิดไว้มันผิดปกติ
เพราะว่าห้องนอนยายปกติจะใส่กุญแจไว้ไง แต่ทำไมลูกวางกุญแจไว้ที่หลังตู้ล่ะ
พอมองไปปั๊บเห็นเลยข้าวของเนี่ยถูกลื้อค้นกระจุยกระจายทีนี้จังหวะที่พอตาเห็น
ก็เลยต้องไปตามแล้วไอ้สองคนนี้คนที่เข้ามาขอเข้าห้องน้ำนี้
มาค้นอะไรในบ้านหรือเปล่า คนมาขอเข้าห้องน้ำอ้างไงรู้ไหม
ตาแมวมันเข้ามาในบ้านเดี๋ยวหนูจะไล่ให้ตาบอกอะไรวะแมวอะไรวะ
แต่ไอ้จังหวะนั้นน่ะคือเดี๋ยวหนูจะไล่ให้หนูก็ไปแล้วจ้ะ
ตาก็วิ่งไล่ไล่ไปจะพยายามตามจะหาสองคนนั้นไม่เจอแล้วนี่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วคุณ
ค่ะ เปิดดูทุกถุงเลยที่เก็บของมีค่า
กำไรข้อมือทองคำสองเส้นเส้นละบาทหายไป
สร้อยคอทองคำสองบาทก็หายไปทองสี่บาทแล้วนะ
เป็นของใครรู้ไหมของยาย
เมียตากลับมาที่บ้านมาดูทรัพย์สินมาตรวจซิมีอะไรหายไปบ้าง
ปรากฏโอ้ยายเก็บของมาทั้งชีวิตเนี่ย
เออเป็นแสนเนี่ยมันเอาไปหมดเลยฟังเสียงคุณยายฮะ
จเฮ็ดจั่งใด เสียใจหลายเสียสุขภาพจิตหลายบัดนี้ให้มันเฮ็ดใจซ้ำนี่บัดนี้บ่ให้ต้องไปพ้อผู้อื่นอีกถือผู้อื่นอีกคือกับยายยายก็บั่นทอนสุขภาพหลายแล้ว สงสารคุณตาคุณยายอะพอเป็นแบบนี้คุณตำรวจตามจับ
ให้หน่อยสิผู้หญิงทั้งสองคนไม่รู้เป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าอายุเยอะคนอายุน้อยกว่าคนนึงไม่งั้นจะไปขโมยของคนอื่นอีกนะ
ครับ ตายายบอกแบบนี้เลยไหว้แล้วนะตำรวจตายายพูด
เลยนะไหว้แล้วนะคุณตำรวจตามจับให้ฉันหน่อยนะฮะ อุทาหรณ์ให้ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านตามลำพังเลยนะ ใช่ครับ